อัปเดตเรื่องของความเด็บร้อนของพี่น้องชาวลาวกันก่อนนะครับ
บ้านใกล้เรือนเคียงของเรานะฮะก็ประสบปัญหาเรื่องของเขื่อนพลังงานไฟฟ้า
เซเปียนเซน้ำน้อยแตกนะครับอยู่ทางตอนใต้ของลาวคุณผู้ชม
วนน้ำมหาศาลไหลไปท่วมหกหมู่บ้านมีคนเสียชีวิตมีคนสูญหายและมีผู้ประสบภัยจำนวนมากครับ
ชมคลิปภาพเหตุการณ์กันก่อนครับ
ภาพเหตุการณ์ขณะที่น้ำปริมาณมหาศาลกำลังไหลทะลักออกมา จากเขื่อน ปิด ช่องเขาส่วนดีขึ้น ที่ใหญ่ ที่สุด
ซึ่งเป็นเขื่อนย่อยกั้นแม่น้ำบริเวณช่องเขาส่วนหนึ่งของโครงการเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำ
เซเปียนเซน้ำน้อยก็พังถล่มลงมาดูสิฮะโอ้โหแบบทะลักออกมาแบบนี้เลยนะครับ
หลังจากที่ฝนตกแบบหนักแล้วก็ฉับพันธุ์ทำให้ผนังของเขื่อนรับน้ำไม่ไหวครับ
ปริมาณน้ำเนี่ยมันสูงกว่าผนังของเขื่อนแล้วด้วยเกิดการแตกร้าวบางส่วน
เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองครับหลังจากนั้นน้ำเริ่มทะลักออกมาจากเขื่อนย่อย
เขื่อนปิดช่องเขาส่วนดีตรงนี้เนี่ยนะฮะสันเขื่อนมีความกว้างแปดเมตร
ยาว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เมตร ความสูง สิบหก เมตร
เขื่อนขนาดเล็กสามเขื่อนที่ระดับความสูงต่ำกว่าเขื่อนหลัก
และถูกออกแบบมาให้ทำหน้าที่ช่วยผันน้ำ

สำนักข่าวสารของลาวของทางการก็รายงานนะครับว่า
พื้นที่ที่ถูกน้ำทะลักเข้าท่วมตอนนี้หกหมู่บ้าน
ตั้งอยู่เรียงรายริมสองฝั่งแม่น้ำโขงแล้วก็แม่น้ำเซเปียนครับ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ห่างจากเขื่อนประมาณห้ากิโลเมตร
ซึ่งหน่วยฉุกเฉินของลาวก็ได้นำเรือเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ติดค้าง
อยู่ตามบ้านเรือนออกไปบางคนนั่งอยู่บนหลังคา
แล้วก็ต้องรอความช่วยเหลืออยู่แบบเป็นวันเลยนะ
ใช่ค่ะคือต้องบอกว่าคนเหล่านี้อยู่กลายเป็นคนไร้บ้านในชั่วข้ามคืน
แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ามวลน้ำมีเยอะมาก
แล้วก็ตอนนี้นายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่และมีการสั่งการแล้วด้วย
หน่วยกู้ภัยลาวเองก็ยังคงเร่งให้ความช่วยเหลือค่ะ
หมู่บ้านที่ว่าอยู่ทางตอนใต้ของประเทศนะคะในเมืองสนามชัยแขวงอัตตปือ
หลายคนก็อย่างที่คุณทัศนัยบอกค่ะคือนั่งอยู่บนหลังคาบ้านบ้างติดอยู่ในบ้านบ้าง

ผู้ภัยก็ต้องเข้าไปช่วยออกมาแล้วค่ะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหอาหารการกินเขาก็ลำบาก

ตอนนี้มีรายงานผู้สูญหายเนี่ยนับร้อยคนนะคะ แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดจำนวนไปที่ ยี่สิบ ศพแล้วค่ะ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาทางการลาวเขาก็ระดมกำลังไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ เรือ เจ้าหน้าที่กู้ภัย ไปที่ หก หมู่บ้านในเมืองส
ตามคำสั่งของนายทองลุนศรีสุฤทธิ์นายกรัฐมนตรีลาว ที่ลงพื้นที่มาตรวจสอบความเสียหายด้วยตัวเอง
แล้วก็สั่งการให้หน่วยกู้ภัยเข้าช่วยเหลือชาวบ้านหลายพันคนนะคะ
ซึ่งถ้าดูจากภาพมุมสูงคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
คือที่เห็นสีน้ำตาลมันคือน้ำหมดเลยและที่เห็นเป็นจุดเล็กๆเนี่ยคือบ้านคนคือหลังคาบ้านคนนะคะที่น้ำท่วมจนมิดหลังคา
ชาวบ้านเขาก็ต้องรอคอยความช่วยเหลือ ตอนนี้ผ่านมาหนึ่งวันแล้วหลังเหตุการณ์เขื่อนแตก แต่ทางการก็ยังไม่สามารถประเมินความเสียหายได้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าตอนนี้ผู้สูญหายทั้งหมดที่แน่ๆเนี่ยมีกี่คน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเองก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อค้นหาผู้สูญหายทั้งหมดให้เจอค่ะ
ออกแถลงการแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน
แล้วก็ระบุว่าองค์การสหประชาชาติยินดีที่จะช่วยเหลือในภารกิจกู้ภัย

นอกจากนี้ยังมีบรรยายงานแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาของลาว
ว่าจะมีฝนตกในหลายพื้นที่

กำลังเคลื่อนตัวจากเวียดนามไปสู่ภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางของลาวด้วย
ส่งผลให้มีฝนตกหนักกันต่อเนื่องในแขวงต่างนะครับ
เตือนให้ผู้ประกอบการเขื่อนไฟฟ้าเฝ้าระวังระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำ
รวมไปถึงแจ้งเตือนให้กับประชาชนเตรียมพร้อมรับมือ
เข้าของเอาไว้บนที่สูงหากเกิดภัยพิบัติขึ้นอีกนะครับ
เขื่อนปิดช่องเขาส่วนดีที่แตก
ซึ่งเป็นการร่วมลงทุนผลิตระหว่างสปลาวบริษัทไฟฟ้าของเกาหลีใต้
แล้วก็บริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮดิ้งของไทยครับ
มีหุ้นอยู่ร้อยละยี่สิบห้า
โดยเหตุเขื่อนแตกครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีฝนตกหนัก
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปมันตกมาแบบฉับพลันนะครับ

แล้วก็ทำให้น้ำนั้นเริ่มทะลักออกจากเขื่อนย่อยตั้งแต่วันจันทร์นะครับ
ด้านนางมอรินแฮริสผู้เชี่ยวชาญด้านโครงการสร้างเขื่อนในลาว
ก็ตั้งคำถามถึงมาตรฐานในการสร้างเขื่อนแล้วก็ความปลอดภัยค่ะ
หลังจากที่รัฐบาลลาวมุ่งมั่นที่จะเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชีย
ก็ทำให้เกิดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
ประชาชนต้องย้ายออกจากถิ่นฐาน

โครงการก่อสร้างเขื่อนหลายแห่งที่จะเกิดขึ้นด้วย
ดูซุ้มประตูวัดสิมันเหลือแต่ด้านบน
คือน้ำมันสูงขนาดไหนคุณผู้ชมดูซุ้มประตูวัด

แล้วก็เนี่ยเหลือแค่หลังคาด้านล่างตัวอาคารตัวเสามันมิดหมดเลยนะ
คือต้องนึกสภาพก่อนว่าเขื่อนมันเก็บน้ำเอาไว้เท่าไหร่

คุณผู้ชมครับแน่นอนทันทีที่เกิดเหตุ
เราก็ได้ส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะครับ
ให้คุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่บริเวณด่านช่องเม็ก
เขามีการตั้งจุดบริจาครับของช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวลาวนะครับ
หลังประสบภัยน้ำจากเขื่อนแตกเข้าไปท่วมก็มีการนำอุปกรณ์กู้ภัยเตรียมพร้อมเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากคุณรับพิพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดมาจากด่านช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานี
หน่วยกู้ภัยจากหลากหลายมูลนิธิทั่วประเทศไทยนะคะเดิน
ทางมาเตรียมความพร้อมอยู่บริเวณด้านหน้าด่านพรมแดนช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เพื่อที่จะข้ามชายแดนไปช่วยเหลือพี่น้องสปปลาวนะคะที่ประสบภัยน้ำท่วมหนักจากเขื่อนแตก
ซึ่งตอนนี้รอทางการลาวประสานขอความช่วยเหลือมาก็จะเดินทางข้ามฝั่งทันทีค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากทั่วประเทศเช่นอาสามูลนิธิพุทธธรรมฮุกสามสิบเอ็ด
จังหวัดนครราชศรีมา มูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานี
สมาคมกู้ภัยร่วมใจยโสธร สมาคมจันทคุณแสนธรรมการกุศลร้อยเอ็ด
และหน่วยกู้ภัยเมตตาธรรมกาลสินนำอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
เช่นเรือท้องแบนเจสกีอุปกรณ์ดำน้ำและน้ำดื่ม

พื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจากเขื่อนเซเปียเซน้ำน้อย แขวงอัตตปือแตกทำให้ประชาชนกว่า หกพัน ครัวเรือน ในเมืองสนามไซไม่มีที่อยู่อาศัย การคมนาคมถูกตัดขาด จากการสอบถามหน่วยกู้ภัยที่เข้ามาช่วยเหลือบอกว่าขณะนี้รอการประสานงานจากทางการสปปลาว ที่จะร้องขอความช่วยเหลือ ส่วนแผนการให้ความช่วยเหลือยังไม่ขอ
ด้านนายนรัชพล เลิศรัชตประพัฒน์
นายด่านสุรกากรช่องเม็กระบุว่า
ทางด่านพร้อมอำนวยความสะดวกในการประสานกับทางการลาว
เกี่ยวกับการผ่านแดนของประชาชน
และหน่วยงานต่างๆที่จะเดินทางไปช่วยเหลือค่ะ
กรณีพิเศษซึ่งเราจะอำนวยความสะดวกเป็นกรณีพิเศษนะครับแต่
อยากให้ทำเป็นเป็นหมู่คณะเป็นกลุ่มก้อน
เพราะว่าการผ่านไปเนี่ยไม่จะเป็นยานพานะ

จะได้ดำเนินการขอยกเว้นนะครับหรือว่าเป็นเรื่องขอประสานทางภายในกับทางด่าน
เพราะว่าผ่านด่านเราไปแล้วเนี่ยต้องไม่ผ่านด่านเราอีกทีหนึ่ง
ซึ่งเมื่อเช้าผมได้คุยกับหัวหน้าภาษีลาวไว้เรียบร้อยแล้ว
ส่วนบรรยากาศบริเวณด่านพรมแดนช่องเม็กนะคะ
ยังมีประชาชนชาวลาวและชาวไทยเดินทางผ่านเข้าออกตามปกติ
และส่วนใหญ่ทราบข่าวน้ำท่วมจากเขื่อนแตกครั้งนี้
พร้อมให้กำลังใจพี่น้องชาวลาวผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้
ขณะเดียวกันนายอำเภอสิรินทรสั่งการให้ตั้งศูนย์รับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย
บริเวณสาราประชาคมหมู่ที่สิบสามใกล้กับด่านช่องเม็ก
และบริเวณหน้าด่านช่องเม็กเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งพบว่าเริ่มมีประชาชนที่ทราบข่าวมาบริจาคทั้งน้ำดื่มอาหารแห้ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะยังคงเกาะติดความเคลื่อนไหว
และการให้ความช่วยเหลือจากทางการไทยกับทางสปปลาวที่ประสบปัญหาน้ำท่วมหนัก

ทันทีที่มีความเคลื่อนไหวจะรายงานให้ทราบทันที

รายงานจากด่านพรมแดนช่องเม็กจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ

คุณผู้ชมก็ติดตามความคืบหน้าได้ในทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยทางประเทศไทยเองก็มีการส่งความช่วยเหลือไปแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกำลังเงินกำลังคนหรือว่าสิ่งของต่าง
จังหวัดเองก็มีการเปิดรับบริจาคในการช่วยเหลือเรื่องนี้ด้วย
ที่นครราชศรีมานะคะกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดเนี่ยจัดทีมเฉพาะกิจลงพื้นที่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เรียบร้อยแล้ว
ก็คือไปถึงแล้วนะคะเพื่อที่จะไปช่วยเหลือเต็มที่
โดยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมาก็ได้จัดหน่วยเฉพาะกิจ
ทีมช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำและกลุ่มชมรมดำน้ำโคราช
พร้อมเรือยนกู้ภัยเจ็ตสกีชุดประดาน้ำและอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
รวมถึงบุคลากรด้านกู้ชีพกู้ภัยกว่า สามสิบ คน
เดินทางไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในแขวงอัตตปือ
โดยทั้งหมดเนี่ยเดินทางออกจากลานอนุสวรีเท้าสุรนารีตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วค่ะ
และพอไปถึงก็จะเข้าช่วยเหลือประชาชนในทันที
เจ้าหน้าที่ชุดนี้คุณผู้ชมอาจจะคุ้นชื่อนะกู้ภัยมูลนิธิฮุกสามหนึ่ง
เป็นชุดเดียวกันกับที่เคยลงพื้นที่ช่วยเหลือทีมหมูป่าที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนี่แหละค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีความรู้ความชำนาญในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำเป็นพิเศษ
แล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ด้วย
ส่วนที่สมาคมเมตตาธรรมทิพยสถานในจังหวัดกาฬสินธุ์ตอนนี้ก็เร่งเตรียมกำลังพล เครื่องมืออุปกรณ์แล้วก็สิ่งของยังชีพ โดยเฉพาะพวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เพื่อจะเดินทางไปช่วยเหลือชาวลาวจากเหตุการณ์นี้
เพราะฉะนั้นใครอยู่กาลสินอยากจะบริจักษ์สิ่งของช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
ที่สวนสาธารณะแก่งดอนกลางได้นะคะ
ส่วนที่ขอนแก่นค่ะที่บริเวณลานจอดรถ

เปิดเป็นจุดรับบริจาคสิ่งนำไปช่วยเหลือ
แขวงอัตตปือแล้วก็แขวงจำปาศักดิ์เหมือนกัน
มีภาครัฐและเอกชนตั้งจุดรับบริจาคไว้
เพื่อจะได้รวบรวมแล้วก็นำไปช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน
ขณะที่กงศูนย์ใหญ่ประเทศลาวประจำจังหวัดขอนแก่น
ก็เตรียมใช้ที่นี่เป็นพื้นที่รวบรวมสิ่งของบริจาค
ก่อนที่จะนำส่งต่อไปยังพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติครั้งนี้ต่อไปด้วยนะคะ
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมารู้จักกับเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยกันหน่อยว่า
มีความสำคัญอย่างไรกันบ้าง
คือเขื่อนนี้เขาผลิตไฟฟ้าส่งออกไปหลายประเทศ
รวมทั้งส่งมาให้กับประเทศไทยด้วย
ดังนั้นเราก็เลยต้องไปทำให้คุณผู้ชมนั้นรู้จักว่าเขื่อนนี้มีความสำคัญอย่างไรนะครับ
เขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยตั้งอยู่ในเมืองสนามใส่คุณผู้ชม
แขวงอัตตปือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
เขื่อนนี้เป็นลักษณะของเขื่อนเป็นบันไดนะครับ

เพื่อรวบรวมน้ำในอ่างเก็บน้ำที่มาจากเขื่อนหลัก
คือเขื่อนห้วยหมากจันทร์เขื่อนเซเปียนแล้วก็เขื่อนเซน้ำน้อย
ที่เชื่อมกันกับแขวงจำปาศักดิ์
แล้วก็จะสามารถเก็บน้ำได้มากขึ้นจากการสร้างเขื่อนปกติ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลยังคงอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ว่าแล้วเสร็จ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือปีหน้าคือ
ยังไม่ได้มีการสร้างเสร็จอย่างสมบูรณ์นะครับ
แต่ว่าส่วนที่แตกเนี่ยมันคือสรรเขื่อนดินย่อยส่วนดี
ขนาดสรรเขื่อนกว้าง แปด เมตร ยาว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เมตร ความสูง สิบหก เมตร
ซึ่งช่วงที่เขื่อนแตกมีความยาว สองร้อยห้าสิบ เมตร
ที่สร้างขึ้นมาเป็นการเสริม
เรื่องของการกั้นน้ำรอบอ่างเก็บน้ำเซเป็นน้อย
หลังจากเขื่อนดินย่อยนี้แตก
ปริมาณน้ำกว่า ห้าพัน ล้านลูกบาทเมตร

ล้านลูกบาทเมตรจะไหลลงสู่ท้ายเขื่อน

ซึ่งอยู่ห่างจากเขื่อนเซเปียนเป็นระยะทางประมาณห้ากิโลเมตร
ที่บ้านท่าบกบ้านหินลาด

ท่าแสงจันทร์ท่าหินใต้

ซึ่งปริมาณน้ำทั้งหมดคาดว่าจะไหลเข้าสู่แม่น้ำเซกอง
แขวงเซกองซึ่งอยู่ท้ายน้ำอีกต่อไปครับ
ตอนนี้รัฐบาลของลาวประกาศให้แขวงอัตตปือเป็นเขตภัยพิบัติระดับชาติแล้วนะครับ
พร้อมขอรับบริจาคสิ่งของอุปโภคและบริโภคที่จำเป็นจากทุกภาคส่วน

แต่ก็ยังคงสงวนท่าทีเรื่องการขอความช่วยเหลือ

ซึ่งขณะนี้ก็มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างต่ำนะครับ ยี่สิบ ศพ
มีผู้สูญหายอีกกว่าร้อยคนแล้วก็แน่นอนนะครับมีประชาชนไม่มีบ้านเรือนอยู่
เป็นผู้เดือดร้อนจากเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วประมาณ หกพัน คนทีเดียวครับ
คุณผู้ชมสำหรับความช่วยเหลือนะคะถ้าใครอยากที่จะบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ตอนนี้ทางสถานทูตไทยนะคะเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์เนี่ย
ก็บอกว่าสามารถบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยจำกัดสาขานครหลวงเวียงจันทร์
เลขบัญชีขึ้นให้ข้างบนนี้แล้ว
เก้าสี่ห้า หนึ่ง ศูนย์สาม หนึ่งหนึ่งห้า สี่ อันนี้เป็นสกุลบาทนะคะ คุณผู้ชมสามารถโอนได้ครับ
แต่ว่าต้องไปโอนที่ธนาคารเท่านั้นโอนมือถือโอนอินเตอร์เน็ต
หรือใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมโทรไปที่สถานทูตได้นะคะ
สอง สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง เก้า ห้า ถึง หก ต่อ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ส่วน อ่าแคปเอาไว้เลย อ่านี่ หน้าจอเลยนะ
ส่วนคือบางทีเนี่ยคุณผู้ชมที่อยู่ทางลาวก็ดูเราอยู่
ถ้าที่แขวงอัตตปือเองก็มีเลขบัญชีสำหรับโอนเงินช่วยเหลือเหมือนกันนะคะ
เป็นบัญชีธนาคารการค้าค่ะ
สกุลเงินอันนี้จะเป็นสกุลเงินกีบ
อันนี้ก็สามารถติดต่อได้เหมือนกันหรือว่า
เอาง่ายเลยก็สามารถโทรศัพท์ติดต่อถามสถานทูตก็ได้
ถ้าใครที่ประสงค์อยากจะบริจาคส่วนสิ่งของเนี่ยนะคะ
ก็อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ยังมีอยู่ที่นครราชศรีมา
แล้วก็มีที่ขออภัยกาลสินแล้วก็มีที่ขอนแก่นด้วย

ว่าถ้าเกิดอยู่แถวอีสานก็ไปที่อุบลได้
ไปที่ด่านช่องเป๊กนะฮะจังหวัดอุบลราชธานีก็มีจุดรับบริจาค
เข้าของไปช่วยเหลือพี่น้องชาวลาวกันอยู่นะครับ